สามีภรรยาเขาออกมาบอกว่าเขาถูกหวย
รางวัลที่หนึ่งได้เงินสิบแปดล้าน
แต่พอถูกปุ๊บลอตเตอรี่หายไป

สงสัยว่าพี่ชายจะเป็นคนขโมยไป
พอหลังจากลอตเตอรี่หายเอ๊ะพฤติกรรมพี่เปลี่ยนฮะ

แล้วก็หายออกจากบ้านติดต่อไม่ได้จนถึงตอนนี้ครับ
ก็เลยสงสัยว่าน่าจะเป็นพี่ชายที่ขโมยลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลไปนะครับ
ผู้เสียหายสองคนที่ออกมาบอกเรื่องนี้คือ
นายศรีอนนท์แสงอรุณอายุสามสิบสี่ปี
แล้วก็นางเพชรนาราคุณวิชัยอายุยี่สิบแปดปี
นี่นะฮะเป็นสองสามีภรรยาเดินทางมาขอคำปรึกษาจากทนาย
ลนรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
เขาบอกว่าเขาเนี่ยนะถูกลอตเตอรี่
รางวัลที่หนึ่งงวดสิบหกมิถุนายนที่ผ่านมา
หมายเลขหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ห้าห้าสามใบ
โอ้โหสามใบสิบแปดล้านนะคุณ เยอะมากนะครับ อืม
แต่พอรู้ว่าถูกปุ๊บเอ๊ะสักพักหนึ่งสลากหายครับหาไม่เจอ
สงสัยว่าพี่ชายที่อยู่บ้านเดียวกันจะขโมยสลากอันนี้ไป
สอนอครองตันแล้วก็ภาพถ่ายของพี่
อันนี้คือภาพถ่ายพี่ชายเขาต้องขออนุญาตเบอร์ใบหน้านิดหนึ่ง
ให้กับทนายความเพื่อเป็นหลักฐานนะครับ
คุณศรีอานนท์เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้เขามีอาการแปลก
เขาได้ไปอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งในช่วงเดือนพฤษภาคมบอกว่า
ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
จากนั้นมีอาการเหมือนคนโดนของอะครับ
พอวันที่ห้ามิถุนายนก็มีเสียงแว่วใส่หู

มีเสียงแววมาให้ไปหาหมอปลา
เขาก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่
วันที่เจ็ดมิถุนายนเริ่มมีอาการร้อนทั้งตัว
เพื่อนบอกว่าอ้าวแกก็ไปหาหมอปลาสิ

มือปราบสัมภเวษีใช่ไหม อาการแกไม่ปกติแล้ว
ก็เลยตัดสินใจขับรถไปหาหมอปลาที่จังหวัดเพชรชบุรีทันที ระหว่างทางฮะระหว่างทางไปหาหมอปลาเนี่ยแวะปั๊มปตทที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เขาว่ากันนะฮะอยู่เพชรบุรีอันนี้ไทม์ไลน์ผู้ชมดูไทม์ไลน์ไปด้วยนะค่ะ
มีลุงคนหนึ่งไปขายลอตเตอรี่
จึงถามหาเลขในใจเขาต้องการซื้อหก
แต่ลุงบอกว่าไม่มีหรอกมีแต่ห้าห้า

ตามนี้เขาก็ได้มาสามใบซื้อที่ปั๊มนี้
ด้วยความสงสารลุงเห็นเลขมัน
มันใกล้เคียงกันกับทะเบียนรถของตัวเองก็เลยซื้อเอาไว้ด้วย
แล้วก็เดินทางไปหาหมอปลาต่อนะครับ
วันที่แปดมิถุนายนถัดมาครับ
หลังจากหาหมอปลารักษาอาการจนเริ่มดีขึ้นที่แบบ

หรือมีคนอะไรมาเข้าสิงโดนของอะไรเนี่ยนะฮะ
ก็เดินทางกลับจากเพชรชบุรีถึงบ้านแถวครองตันกรุงเทพ
นำลอตเตอรี่ที่ซื้อมาเอาไปใส่กล่องทิชชู่ไว้
แล้ววางไว้บนตู้เย็นจะรู้แค่ภรรยาสองคน
แต่ว่าจังหวะที่กำลังจะเอาใส่เนี่ย
มีนายวีรพลแสงอรุณซึ่งเป็นพี่ชายมาเห็นพอดีครับ
เห็นจังหวะที่เอาลอตเตอรี่หย่อนใส่กล่องทิชชู่พอดีนะฮะ
แต่ก็ไม่ได้เอกใจเอาเป็นญาติพี่น้องกันพี่ชายกันนะครับ
จนกระทั่งวันที่สิบหกมิถุนายนวันหวยออก
โอ้โหพอรู้ว่าหวยออกอะไรก็ดีใจสิ
มันคือรางวัลที่หนึ่งได้สิบแปดล้านครับ
หลังจากรู้ว่าหวยออกแล้วถูกเลิกงานปุ๊บ
รีบกลับมาที่บ้านจะเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงิน ค่ะ
หายไปแล้วหาไม่เจอ หาไม่เจอไปถามพี่ชายกับน้าสาวก็ไม่มีคนเห็น
บอกว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่มีใครรู้เรื่องเลยเนี่ยฮะนะครับ
หายไปแล้วนะครับทีนี้ระหว่างนั้นเขาก็คิดว่าเอ๊ที่หวยหายไป
อาจจะเป็นเพราะสิ่งลี้ลับหรือเปล่าที่ที่เขาเคยเชื่อว่ามีอะไรมาทำให้เขา
แบบเกิดเรื่องแปลกเกิดขึ้นอืมเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นทำให้หวยหาย
หรือเปล่าภรรยาก็เลยโทรกลับไปปรึกษาร่างทรงที่ที่ลาวอีกทีหนึ่ง
เพื่อสอบถามว่าหวยของเขาเนี่ยหายไปไหนร่างทรงบอกว่า
ถูกซ่อนไว้หลังตู้หาให้ดีหลังร่างทรงบอกก็ค้นหาทั้งตู้ทั้งบ้าน
ทั้งตัวเขาตัวน้าสาวหลานชายคนงานในบ้านเจ็ดคนช่วยหาก็ไม่เจอครับ
ก็เลยโทรไปถามร่างทรงอีกครั้งได้รับคำตอบว่าตอนนี้หวยไปอยู่กับชายหญิงคู่หนึ่ง
และโอกาสจะได้กลับมาคงยากแล้ว
ร่างทรงบอกแบบนี้เลยนะครับไปฟังเสียงเขาหน่อยนะฮะ
ก็ถามเขาว่าจะเห็นจะเจอไหมเขาก็บอกยากเขาก็พูดอย่างนี้
ทีนี้เขาก็บอกว่ามีคนซ่อนไว้อยู่ในตู้ก็หาอยู่ในตู้ก็ไม่มี
ทีนี้ก็ผ่านมาอีกก็โทรไปหาเขาอีก
เขาก็บอกว่ามีผู้หญิงกับผู้ชายเอาไปเขาก็ว่าอย่างนี้แหละ
แล้วเราเชื่อตามนั้นไหม

เขาบอกไหมว่าคนที่เอาไปลักษณะเป็นยังไง
เขาก็ไม่บอกเขาก็มีแต่บอกผู้หญิงผู้ชายแค่นี้
ใช่เขาก็พูดแค่นี้แหละ
แต่ว่าต้องบอกแบบนี้ว่ากว่าเขาจะตัดสินใจไปแจ้งความมันผ่านมาเกือบเดือนนะ

เขาไปแจ้งความสิบสี่กรกฎาคมคุณผู้ชม
ตัดสินใจไปลงบันทึกประจำวันที่สนครองตัน
เขาถูกหวยงวดสิบหกมิถุนายนนะ

แต่ไปแจ้งความสิบสี่กรกฎาคมคุณผู้ชมเพราะว่า
เนื่องจากว่าตั้งแต่สลากเขาหายไปเนี่ยเขาบอกว่าพี่ชายเริ่มมีพฤติกรรมที่แปลก
จนจน จากคนที่ไม่มีเงินทำแค่เย็บผ้าอยู่บ้านกลับเป็น
ไม่ยอมทำอาหารกินแล้วไม่เคยช่วยหาหัวที่หายด้วย
ลูกน้องที่ทำงานกับพี่ชายก็เริ่มมีอาการแปลกเหมือนกัน

หลังจากนั้นพี่ชายเริ่มออกไปเที่ยวเริ่มมีพิรุธหลายอย่าง
ประมาณปลายเดือนมิถุนายนพี่ชายหาซื้อที่แล้ว
ทั้งที่ไม่เคยมีเงินมาก่อนเริ่มไปหาซื้อที่ซื้อทาง
แล้วคุยกับหลานว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะสร้างบ้านสักสามสี่แสนสักหลังหนึ่ง
อะไรแบบนี้ฮะนะครับเอาไปฟังเสียงอีกทีหนึ่งนะครับ จับพิรุธได้ตอนปลายเดือนมิถุนา ผมก็เลยจับพิรุธเขามาตลอด คือว่าพฤติกรรมเขาลุกลี้ลุกลนงานไม่ทำ โทษโทษว่าคนอื่นไม่ทำงานแต่ตัวเองไม่ทำงาน แล้วก็มีพฤติกรรมผิดผิดปก พิรุธยังไงอะ
กติจากคุณไม่เคยผิดปกติก็ผิดปกติไป พอผมลุกลี้ลุกลนแล้วไปถามซื้อที่เขา ถามซื้อที่ทั้งที่ตัวเองไม่มีเงินแต่ไปถามซื้อที่เขาได้ยังไง ก็งงแล้วก็คุยกับหลานว่าจะไปสร้างบ้านหลังละสามสี่แสน
ทั้งที่ตัวเองไม่มีเงิน พฤติกรรมเปลี่ยนไปคนเรามันไม่น่าพูดอย่างนี้
แล้วมีอีกเฟสหนึ่งเขาหนีจากผมแล้วแล้วเขาไปกินเหล้ากับเพื่อนเขาที่ต่างจังหวัด
ช่วงเดือนต้นเดือนสิงหาแล้วเพื่อนเขาโพสต์ว่า
เสียสิบแปดล้านมาหาแต่ผมไม่ได้เป็นเพื่อนเพื่อนเขานะ
แต่หลานผมเป็นเพื่อนหลานเลยมาให้ดูเพราะว่าเสียสิบแปดล้านมาหา
ผมก็งงว่า เพื่อนเขารู้ได้ยังไงว่าเขามีเสียสิบแปดล้าน
นี่ไปเจอในเฟซบุ๊คของเพื่อนของพี่ชายอืม
โพสต์ว่าเสียสิบแปดล้านมาหามันก็เออเข้าข่ายว่า
น่าจะเป็นคนที่ขโมยลอตเตอรี่ไปหรือเปล่า ทำแม่งทำแม่ง
แต่ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะเป็นเดือนกว่าจะแจ้งความ
ทีนี้นายศรีอานนท์เขายังบอกด้วยนะคุณว่าวันเดียวกันกับที่ไปแจ้งความ
ก็คือสิบสี่กรกฎาคมอะ พี่ชายหายตัวไปครับ
หายออกไปจากบ้านเลยค่ะบล็อกทุกการติดต่อเฟซบุ๊กก็ไม่ได้
ไลน์ก็ไม่รับโทรศัพท์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยติดต่อไม่ได้เลยค่ะ
น้าสาวเองก็ย้ายออกจากบ้านไปเหมือนกันทั้งทั้งที่ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกันมาก่อนเลยอะ
ก่อนหน้านี้ก็อยู่ด้วยกันมาดีอยู่ก็ย้ายออกไปเฉยเลย
ก็เลยรู้สึกว่ามันเข้าเขาอะพี่ชายต้องขโมยลอตเตอรี่ไปแน่
เหมือนที่ร่างทรงบอกว่าอยู่กับชายหญิงคู่หนึ่ง
น้าสาวก็อาจจะรู้เห็นไง
ก็ออกไปเฉยผมก็ไม่สืบไม่สืบอะไรเลย
ผมว่าน้าสาวน่าจะรู้ทีหลัง เพราะวันนั้นวันที่สิบหก
เอ้ยวันที่ผมจะไปก่อนไปแจ้งความวันเสาร์
อยู่ดีดีเขาเดินเข้ามาเลิกงานสามทุ่มเขาบอกว่า
สิงห์ลอตเตอรี่มันเขียนชื่อมึงจะไปขึ้นยังไง
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ผมถามเขาเขาบอกว่าไม่รู้ไม่เห็น
แล้วทำไมอยู่ดีเขามาพูดคำนี้ออกมาคล้ายเขาหลุดออกมา
เขาหลุดออกมาพูดผมก็งงผมก็ได้แต่งง
แต่ผมก็ทำอะไรไม่ได้เพราะฉลากไม่อยู่กับ
แต่เราได้เขียนไหมมันแชทคุณสาม
ผมไม่แน่ใจว่าผมจำอะไรไม่ค่อยได้แต่เขาพูดออกมาเองว่า

คือเอาจริงทุกคนพอได้ฟังก็งงเหมือนกัน

งเหมือนกันเลยว่าหวยเดินได้หวยมีขาหรือว่ายังไงกันแน่
ความงงหลายอย่างตั้งแต่ที่เอาลอตเตอรี่ไปใส่ในกองทิชชู่แล้ว

ทีนี้หลายคนก็บอกว่ามีหลักฐานอะไรไหม
ลอตเตอรี่นี้มันเลขอะไรแล้วมันเป็นของเราจริง

ไม่ได้ถ่ายรูปสลากที่ถูกรางวัลเอาไว้
แล้วก็จำเลขชุดของสลากใช้เป็นหลักฐานในการตรวจสอบไม่ได้เลยด้วยเหมือนกัน
ทนายรณรงค์แก้วเพชรเลยบอกเลยนะคะว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบก่อน
เรื่องนี้ต้องตรวจสอบก่อนว่ามีมูลน่าเชื่อถือหรือเปล่า
เพราะว่าแม้ที่มาแจ้งความเท็จกันหรือว่ามาร้องเรียนเท็จกันหรือกุเรื่องขึ้นมา

เพราะว่าน่าจะไปดูกล้องที่ปั๊มที่เขาไปซื้อได้
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาไปซื้อจริงอาจจะมีบางมุมที่เห็นว่ามีคุณลุงมาขายให้เขา
แล้วเขาไปซื้ออันนั้นน่าจะเป็นหลักฐานที่เป็นชิ้นสำคัญเลย

จะสามารถดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายได้เลย
จะเดินทางไปสอนอคลองตันเพื่อสอบถามความคืบหน้าของคดีด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับไปสอบถามความคืบหน้าที่สอนอคลองตันว่าทางตำรวจคลองตันเนี่ย ได้ไปสอบถามกองสลากให้ไหมเพราะว่าอย่างประชาชนเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไปถามเองได้ต้องอาศัย

วิธีพิจารณาความอาญาในการสืบสวนสอบสวนหลักฐาน
เพราะเขาไปแจ้งว่าของหายเมื่อของหายตำรวจก็ต้องสืบสวนไงครับคืออันนี้นะครับตำรวจต้องไป
ถามที่กองสลากว่าพี่ชายเขาเนี่ยหรือคนใกล้ชิดเขาหรือคนอื่นๆไหมเอามาขึ้นเงินหรือเปล่า เราพ
หาความจริงที่ปั๊มปรทที่เขาบอกว่าเนี่ยนะฮะ
เขียนไว้ทันสมัยใหญ่ที่สุดในโลก
ริมถนนเพชรเกษมขาล่องใต้
ตำบลบางเข็มอำเภอเขาน้อยจังหวัดเพชรชบุรี
หลังจากที่ผู้เสียหายอ้างว่าไปนั่งรับประทานอาหารพร้อมกับภรรยา
แล้วก็เป็นจุดที่มีคุณลุงคนนึงเนี่ยเอาลอตเตอรี่ไปขายให้
จากการสอบถามนายสมิทอายุสามสิบปีเป็นพ่อค้าแผง
จำหน่ายลอตเตอรี่ซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณหน้าเข้าศูนย์อาหาร
บอกว่าในปั๊มจะมีแผงอยู่สามแผง
ตั้งอยู่ที่บริเวณทิศใต้สองแผงแล้วก็ร้านของตนซึ่งอยู่ทิศเหนือ

ที่ผ่านมาเนี่ยปั๊มจะมีกฎระเบียบห้ามผู้ค้าลอตเตอรี่จร
หมายถึงว่าที่หาบเล่มาเนอะหิ้วถาดมาแล้วก็เดินเข้าไปเนี่ย
เข้าไปขายเลยเนื่องจากมีการให้เช่าพื้นที่การจำหน่ายอย่างถูกต้องแล้ว
ตนเนี่ยตั้งอยู่นี่มานานกว่าหนึ่งปีเปิดแผงทุกวันที่ผ่านมาโดยรอบจะมีพ่อค้าจรเดินมาขายอยู่บ้าง
แล้วก็มีผู้ค้าลอตเตอรี่ขาจรบางส่วนแอบเข้ามาขายบ้างแต่ถ้าตนเปิดร้านอยู่
พ่อค้าจรจะไม่กล้าเข้ามาจำหน่ายที่นี่เพราะถือว่าก็ผิดกฎของที่ปั๊มนี้นะครับ
หลังจากเกิดเหตุนายศรีอนนท์ก็คอยเดินทางไปสอบถามเพื่อไปถามหาคนขายขาจรคนนั้น
เคยไปถามหนึ่งครั้งแต่ตนกับแม่ค้าที่ขายอยู่ไม่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็จำไม่ได้
ว่ามีพ่อค้าขาจรมาจำหน่ายในวันที่เกิดเหตุหรือเปล่า ทั้งนี้ก็เป็นไปได้ที่พ่อค้าขาจรอาจจะไปจำหน่ายในวันที่เกิดเหตุ
หลังห้าโมงเย็นหลังจากที่ศูนย์อาหารปิดก็เป็นไปได้และตัวเองก็ปิดแผงแล้วซึ่งอาจจะไม่มีใครสังเกตเห็นก็ได้นะครับ
คนขายที่เปิดร้านขายน้ำที่ปั๊มนี้มานานกว่าสามปีแล้ว
ก็บอกว่าที่ผ่านมาก็เห็นนะเคยเห็นว่ามีพ่อค้าจรเนี่ย
นำลอตเตอรี่เข้าไปขายรอบนอกอยู่อาจจะมีเข้ามานั่งกินข้าวข้างในศูนย์อาหารบ้าง
แต่ก็ไม่เคยเห็นว่าเข้ามาจำหน่ายข้างในศูนย์อาหารเลยวันที่เกิดเหตุก็จำไม่ได้
ว่ามีพ่อค้าขาจรเข้ามาหรือไม่นะฮะอ้าวก็ต้องรอสอบสวน
ต้องรอตรวจสอบไปทางกองสลากด้วยว่ามีคนไปขึ้นเงินหรือเปล่า
แปดล้านถ้าขึ้นเงินจริงก็ต้องมีหลักฐานว่าเขานำไปขึ้นเงินนะฮะ
แน่นอนคุณผู้ชมวันนี้คุณผู้ชมรับชมอยู่พรุ่งนี้ก่อนหวยจะออก ใช่
ว่าหลายคนเริ่มวิตกกังวลแล้ว คือถ้าใครที่ไม่ได้ไม่ได้พกลอตเตอรี่ไว้กับ

อยู่ตรงไหนไปหย่อนไว้ที่ไหนวางไว้ที่ไหนอยู่ในกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงอะไร

พรุ่งนี้แล้วไง หรือถ้าคุณผู้ชมมีวิธีการที่จะทำยังไงที่จะมีหลักฐานยืนยันเอาไว้ได้ว่า ถูกต้อง
นี่แหละเป็นลอตเตอรี่ของเราจริง
มีวิธีไหนบ้างก็ลองส่งมาบอกกันได้นะคะ